มันจะที่กลับมาอีกรอบหนึ่งถึงมีใบเอกสารมาว่า

ไปขึ้นศาลเพื่อเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมพิสูจน์ตัวเอง
คือโดยขั้นตอนโดยขั้นตอนนะคะก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วขั้นตอนก็จะเป็นแบบนี้เวลาที่เกิดแพ้ขึ้นนะคะ
มันจะไปอยู่ในเนื้อหาข้างในซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ
ว่าเอ๊ะตกลงแล้วมีน้ำหนักที่จะผูกมัดแล้วก็กล่าวหาเขาได้จริงไหม
ว่าเขาคือคนที่เป็นคนฆ่าคนอื่นตายนะคะ
คดีนี้นะคะในส่วนของผู้ที่อ้างว่าตัวเองเป็นแพ้เนี่ยนะคะ
ไปร้องเรียนหน่วยงานรัฐแล้วแล้วก็ที่เป็นข่าวขึ้นมา

เพราะว่าทางภรรยาไปร้องที่เพจอีจันอีจันก็ ตรวจสอบข่าวนะคะ
ทีนี้พอมีข่าวขึ้นมาก็น่าตรวจสอบค่ะคุณผู้ชมครับ
เพราะว่าจริงแล้วเขาเข้าไปอยู่ในเรือนจำสามเดือน
แล้วเจ้าตัวก็คิดว่าอ๋อคงจบแล้วมั้งไม่มีอะไรแล้ว

คือเหตุยิงกันมีตั้งแต่กลางปีห้าแปด
แล้วเจ้าตัวก็เข้าสู่กระบวนการเลยแล้วก็ถูกจำคุกในปีห้าแปด
เดือนจบ เสร็จแล้วพอทิ้งเวลามาจะสิ้นปีหกสองเนี่ยค่ะ
ได้หมายหมายคือว่าเป็นหมายเรียกผู้ต้องหา
เท่ากับว่าตกลงสามเดือนนั้นตกลงแปลว่าอะไร
ตกลงเขายังเป็นผู้ต้องหาอยู่อีกเหรอ

เจ้าตัวงงค่ะทำอะไรไม่ถูก
ก็เลยไปร้องที่ศูนย์ดำรงธรรม
ไปร้องที่หน่วยงานของกระทรวงยุติธรรมจังหวัดนะคะ

นักข่าวก็ลงไปสัมภาษณ์ก็ลงไปดูสถานที่ต่าง

พี่ตอนที่เกิดเหตุผมไม่ได้อยู่ในที่ที่เขาฆ่ากันเลยนะ

น่าจะมีทั้งเอกสารแล้วก็พยานจำนวนมากถ้านะคะถ้ายังจำเหตุการณ์ตอนนั้นกันได้
ที่จะช่วยเขาในคดีนี้แต่ว่าทั้งหลายทั้งปวงต้องฟังความทั้งหมดก่อน
สองท่านที่จะมากับเราก็คือทั้งตัวผู้ที่ถูกกล่าวหานะคะ
แล้วก็ภรรยาแล้วก็อีกหนึ่งท่านคือทนายรณรงค์
ทนายรณรงค์แก้วเพชรนะคะประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
แล้วก็คนที่อ้างว่าตัวเองตกเป็นแพ้ในคดีฆ่าคนตายนะ
คือคุณฤทธิชัยเสือเดชและภรรยานะคะคุณนพรัตน์เจียมตระกูล

คือที่อธิบายแบบนี้โอ้โหหาข่าวยากมาก
เพราะหมายถึงว่าข่าวต้นทางนะคะไม่ใช่ข่าวเป็นแพ้นะ
ข่าวต้นทางที่มีการฆ่ากันมีแต่ข่าวไม่ได้ไม่ได้ใหญ่มากนะคะไม่ได้
ไม่ใช่ข่าวใหญ่มากคืออาจจะหลุดหูหลุดตาไปได้
แต่อันนี้มันกลับมาเป็นข่าวอีกครั้งก็คือว่า
คุณฤทธิชัยถูกกล่าวหาว่าฆ่าเขาในคดีเมื่อสี่ปีก่อน ครับ
คือเข้าคุกไปแล้วสามเดือน ใช่ครับ
แล้วก็ จะเรียกว่าอะไรคือตัวเองเนี่ย
คิดว่าจบแล้วตั้งแต่สี่ปีที่แล้วที่เข้าไปอยู่สามเดือน
คือกลับตัวกลับใจเป็นคนดีเข้าสู่สังคม
ก็คือทำประกอบสัมมาอาชีพ โดยสุจริต
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าใจกันผิด
คือที่บอกว่ากลับตัวเป็นคนดีเนี่ยคือตอนนั้นเขาเข้าไปในโครงการ
อยู่ในโครงการบำบัดครับรักษายาเสพติด
เรื่องยาเสพติดนะคะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนี้
ทีนี้พอสี่ปีนี้เอาล่าสุดก่อนนะคะ
เหตุการณ์ที่มันมาล่าสุดคือมันเกิดอะไร
ทำไมเราถึงแบบอยู่ดีก็ลุกขึ้นมาสู้

คือสาเหตุที่ต้องลุกขึ้นมาสู้คือ ครั้งแรกที่เข้าไปจับผมในค่าย
คือผมไม่ได้รับความเป็นธรรมมันก็ทรมานใจแย่แล้ว
ติดคุกโดยไม่รู้เรื่องและไม่รับรู้และไม่ได้กระทำ
แถมนำซ้ำยังโดนจับอยู่ในค่ายอีก
และผมไม่มีสิทธิ์ที่จะต่อสู้
เพราะทางบ้านไม่มีคนที่ว่าจะนำทาง
ในชั่วโมงนั้นผมคิดอย่างเดียวขอให้หลวงพ่อ บ้านแหลมคุ้มครอง
แต่ด้วยสภาพในตอนนั้นคือเราก็ต้องทำปฏิบัติตามกระบวนการ
คือต้องรับสภาพว่าไปสู้คดี

ผมก็เข้าไป ไปสู้เวลาตำรวจสอบถามว่า
คุณรับไหมผมตอบได้อย่างเดียวคือว่าผมไม่รับ
และผมก็ไม่รู้เรื่องอะไรทั้งสิ้น

ตอนที่ถูกกล่าวหาว่าฆ่าคนใช่ไหมคะ

คือเอาล่าสุดนี้นะล่าสุดนี้ที่ลุกขึ้นมาเรียกร้องความเป็นธรรมเนี่ย
คือมันมีอะไรเกี่ยวกับคดีมาคะ
คือหลังจากที่มันผ่านมาสี่ปีจะสี่ปีได้แล้วใช่ไหมฮะ
วันนั้นผมทำงานผมเป็นเจ้าหน้าที่เป็นพนักงานโบกรถอยู่ที่วัดเพชรสมุทร
ที่สมุทรสงครามนะครับ แล้ววันนั้นประมาณตอนเที่ยงพอดี
ผมก็เข้าไปพักผ่อนเพื่อจะกินข้าวกำลังกินระหว่างกินข้าวเสร็จกำลัง จะเอนตัวพักผ่อน
เพื่อจะได้พักร่างกายได้ออกไปรอบบ่ายทำงานต่อไป
แต่ได้มีโทรศัพท์มาจากสำนักงานของผมว่ามีเจ้าหน้าที่ตำรวจมารอพบ
และผมก็รีบออกไปที่ออฟฟิศที่สำนักงานเพื่อที่ว่า อยากจะรู้ว่าเรื่องอะไร
เวลาไปถึงปุ๊บเขาก็ส่งเอกสารซึ่งให้ตำรวจทั้งสอง

ตำรวจมาสองนาย ค่ะ ครับ

บอกกับผมว่าอันนี้คือหมายเรียกนะ
ผมก็ตอนแรกผมจะเซ็นแฟนผม
เขาบอกว่าอย่าเพิ่งเซ็นดูก่อนผมก็ดู

อยู่ครับ แล้วผมก็ดูปุ๊บ ค่ะ
เขาบอกว่าให้เซ็นเฉยคือว่ารับรู้ว่าเขามาส่งเอกสารแล้ว
ผมก็อ่านดูแล้วแล้วตอนนี้คือด้วยความไม่ไม่สบายใจคือเราบริสุทธิ์ใจอะครับ
แล้วอีกอย่างผมก็คิดว่าเรื่องนี้มันจบไปแล้ว
ผมก็เลยรีบ ไปที่โรงพักสมุทรสงครามเพื่อที่ว่า ต้องการ รู้ว่าไอ้สาเหตุที่มีหมายเรียกมาเรื่องอะไร
ก็เลยถามกับ ทางพนักงาน ที่ว่าเรียกผมไปครับว่าพี่ครับอันนี้คือใบอะไรครับ
พี่เขาก็บอกพี่เจ้าหน้าที่ตำรวจเลยบอกว่าใบนี้คือหมายเรียก
หมายเรียกบอกหมายเรียกเรื่องอะไรกับพี่ผมก็เลยในในตอนนั้นที่ผมพูดนะครับ
ผมบอกว่าพี่หมายเรียกเรื่องอะไรพี่คดีอะไรอีกอะพี่ มันจบไปแล้วไม่ใช่เหรอพี่
คือผมไม่ผิดไงพี่เนี่ยแล้วมันผ่านมาสี่ปีมันจะมีคดีอะไรกับพี่
แล้วก็ตำรวจก็บอกว่าคดีมันยังไม่จบ อันนั้นเขาแค่ฝาก
ผมมารู้ตอนหลังว่าเขาบอกว่าแค่ฝากใช่ไหมเวลาฝากขังปุ๊บผมก็พยายาม
หลังจากที่ว่ารู้แล้วเขาแล้วบอกแล้วผมต้องทำยังไง
คือสภาพตอนนั้นคือผมเหมือนกับนรกอยู่ในใจเลยคือว่าขาเขินสั่นหมดแรงพี่
เราคิดว่าเราหลุดพ้นจาก บนทีมนั้นแล้ว เวลารับรู้ปุ๊บสิ่งที่ถามคำถามแรกเลยแวบขึ้นมาเลย
พี่แล้วผมจะทำยังไง ผมจะทำยังไงต่อชีวิตครอบครัวผม
ผมจะไปได้ไหมจะไปต่อได้ไหมแล้วพี่เขาก็บอกกับผมว่า ให้ผมเตรียมเงิน มาประกันตัว
คำว่าเตรียมเงินประกันตัวผมว่าต้องเยอะไหมเขาบอกว่า คดีมันก็ใหญ่อยู่
คือว่าให้ผมไปที่ ยุติธรรมจังหวัดผมก็รีบไปเดี๋ยวนั้นเลย
เวลาไปถึงก็ไปสอบถามเขาบอกว่าเรื่องมันต้องเสนอมาก่อนนะ
เรื่องก็ต้องเสนอก่อนแต่ตอนที่ไปตอนนั้นน่ะคือผมยังไม่มีเอกสาร เกี่ยวกับยืนยัน
เพราะผมคิดว่าตอนที่ว่าผมปล่อยตัวมาเนี่ย ทางตำรวจได้ ไปเอาที่ค่ายมาแล้ว
คือว่าค่ายทางค่ายเขาก็เป็นพยานทางค่ายที่ว่า ช่วยผมอยู่เนี่ยครับ
ที่เป็นพยานให้ผมครูฝึกทั้งสองแล้วก็ทางค่ายให้การสนับสนุนด้วย
ยินดีพร้อมที่จะช่วยช่วยเหลือเรื่อง คำให้การว่าเออมันอยู่ในค่ายจริง

ตอนนี้เวลาผมไปที่ยุติธรรมเขาก็บอกว่าคดีนี้มันเป็นคดีใหญ่นะ
แล้วเพราะว่ามันเป็นคดีร่วมกันฆ่า แล้วผมก็เลยถามว่าแล้วมันต้องใช้วงเงินเท่าไหร่ครับ ค่ะ
เขาบอกห้าแสน ตอนนั้นคือมันทุกสิ่งทุกอย่างมันจบ มันมันมันมันเหมือนมาหมดหมดหนทาง
แต่หลังจากนั้นผมก็เลยจับมือคุยกับแฟนร้องไห้ด้วยกันทุกวัน
พยายามจะทำยังไงก็ได้ที่จะหารักฐานมายืนยันสู้กับเขา
สู้ว่าผมบริสุทธิ์ จนกระทั่งผมไปปรึกษาแล้วผมก็ได้ไปหาทนายอ่า
เขียนเรื่องทิ้งไว้ เขาแนะนำให้เขียนเรื่องทิ้งไว้ที่ว่าขอเงินประกันนะคะ เขียนเรื่องทิ้งไว้ตามเพจ
ก็เลยเขียนเรื่องทิ้งไว้กับเจ้าหน้าที่ที่ยุติธรรม ใช่ ยุติธรรมจังหวัด
แล้วเราไปที่ศูนย์ดำรงธรรมมาด้วยใช่ไหมคะ ไปครับ
ศูนย์ดำรงธรรมเราไปเพื่อร้องเรียนอะไรคะ ก็อยากจะขอความเป็นธรรม
ทำเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ ค่ะเราไปบอกเขาเราไปเล่าเขาหรือเราไปเขียนไว้ว่ายังไงบ้างคะ
ก็ ไปเล่าก่อนครับไปเขาถามว่ามาเรื่องอะไรก็เลยเลยบอกว่าบอกทางเจ้าที่ว่า มาเรื่องเอ่อ
ตกเป็นมาเรียกร้องความเป็นธรรม ตกอยู่ใน เป็นแพะรับบาปในคดี ร่วมกันฆ่าและพกพาอาวุธปืน
ศูนย์ดำรงธรรมแนะนำว่ายังไงบ้างคะ เขาก็อืมทำทำเรื่องแล้วก็บอกว่าให้ส่งให้
อายการไหมเขาบอกว่าให้ไปยื่นเรื่องที่อายการด้วยค่ะอืม
แล้วก็เอาเหมือนแบบเอกสารเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าไปให้ตำรวจเพราะว่าตำรวจไม่ได้เรียกสอบไม่ได้อะไรเลยค่ะ
จากที่ว่าผมถามไปตอนนี้ว่าผมก็ไปหาเจ้าหน้าที่ใช่ไหมฮะเจ้าหน้าที่อศที่เป็นครูฝึกของผมอะ
ถามว่าผมก็ถามกับทางอศครูฝึกผมว่าครูครับ ตอนที่ผมโดนจับตัวไปครั้งแรกที่เอาเขามาเอาผมจากค่ายไปอะ
หลังจากนั้นที่ผมโดนจับเข้าไปแล้วเขาได้เรียกครูไปขึ้นศาลหรือมาสอบปากคำครูไหม
แล้วครูพวกครูได้เอาเอกสารหรือเอาอะไรไปยื่นไหม
ที่ที่ทำให้ผมหลุดมาเนี่ยเพราะตอนแรกผมเข้าใจว่าผมสู้ชนะเพราะเจ้าที่ช่วย
แต่มารู้อีกอย่างหนึ่งคือครูฝึกไม่ได้โดนเรียกสอบ แล้วมีใครโดนเรียกสอบบ้าง
ไม่ผมไม่สามารถรู้ได้เลยเพราะว่า เพราะว่าคือตัวผมอยู่ข้างใน ค่ะ อืม
แล้วตอนที่คุณฤทธิชัยกลับไปถามตกลงมีใครในศูนย์บำบัดไหม
ที่ตำรวจมาสอบปากคำไม่ว่าจะเรียกไปหรือว่ามาหาที่ศูนย์ก็แล้วแต่มีไหม
ผมไม่ได้เห็นไม่ไม่ไม่ไม่รู้นะครับตรงนี้กรณีนี้ คือ เนี่ยมีแต่ครูโจ้กับครูติ๊กบอกว่าไม่มีใครมาสอบครูโจ้ครูติ๊กบอกไม่มีใครมาสอบ
ครูครูฝึกสองคนที่เราพูดถึงคือครูโจ้กับครูติ๊กใช่ไหมคะ
คือคนที่ ในวันที่คุณ ในวันเกิดเหตุหรือในวันที่ตำรวจมาพาตัวไปคะ อยู่เวร อยู่เวร ใช่ครับ
อยู่ทั้งในวันที่อยู่ทุกวันในระยะเวลาตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองจนถึงวันที่ยี่สิบสี่
ใช่ไหมครับ คือวันเกิดเหตุวันที่ยี่สิบสาม อ่าคืออย่างนี้ค่ะที่ฟังมาเนี่ยนะคะคุณผู้ชมคือเส้นเรื่องเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่คดีที่ถูกก่อเหตุ
ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสาม มิถุนายนปีห้าแปด อันนั้นมีเหตุยิงกันมีคนเสียชีวิตนะคะ ใช่ครับ
แล้วก็มีการตั้งข้อกล่าวหาโดยคนที่ถูกตั้งข้อกล่าวหาถ้าดิฉันสรุปผิดบอกนะคะสองคน ครับผม
ก็คือหนึ่งในนั้นเนี่ยมีชื่อคุณฤทธิชัยเป็นหนึ่งในสอง อ่า ร่วมกันฆ่าครับ ใช่ครับ
เป็นหนึ่งในสองใช่ไหมคะเป็นเหตุยิงกันเสียชีวิตนะคะคุณผู้ชมแล้วก็เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นค่ำวันนั้น
ว่าครูฝึกหรือว่าคนในค่ายหรือว่าศูนย์บำบัดก็แล้วแต่เนี่ย
น่าจะช่วยได้เนี่ยเพราะว่าคือมันต้องมีคนยืนยันได้ว่าคุณอยู่ที่นั่น

คือยี่สิบสามเกิดเหตุใช่ไหมคะยี่สิบสี่ตำรวจมาพาตัวไป
ใช่ไหมคะแล้วก็ยี่สิบห้าเนี่ยคือมันเป็นวันคาบเกี่ยวกันสามวันใช่ไหมคะยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า
คือคุณฤทธิชัยจะบอกว่าคุณอยู่ทั้งยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า คือคุณอยู่ยาวอยู่แล้วถูกไหม
ไม่ไม่ ค่ายเริ่มวันที่ยี่สิบสองครับ ยี่สิบสองคือว่ารับเขาเริ่มต้นรับการบำบัดวันที่ยี่สิบสองใช่ไหมครับ เข้าไป
ทำไมมันปะเหมาะพอดีอย่างนั้นอะมันใกล้กันมากเลยนะอ้าวยังไงต่อ
เริ่มเข้าค่ายวันที่ยี่สิบสองใช่ไหมครับยี่สิบสองก็ฝึกปกติ อ่าฮะ จะอ่าแล้วก็มาเริ่มต้นเช้าวันที่ยี่สิบสามก็รับการฝึกปกติเหมือนเดิม
แล้วจนมากระทั่งถึงตอนกลางคืนใช่ไหมฮะวันที่ยี่สิบสาม แล้วก็ผ่านมาตอนถึงตอนเช้าวันที่ยี่สิบสี่ อืม
ตกประมาณ ห้าเที่ยงที่ถ้าถ้าผมจำไม่ผิดเพราะผมเหตุการณ์มานานผมจำไม่ได้ มัน
น่าจะเป็นประมาณเที่ยงหรือห้าโมงเช้านะฮะได้มีเจ้าหน้าที่มาก็มาแจ้ง
แต่ก่อนหน้านั้น ถ้าจำไม่ผิดเจ้าหน้าที่มารอบนึง คือจะมาเอาตัวอย่างเงี้ยแต่คือว่า ในช่วงคงจะเป็นเพราะว่ายังไม่มีเอกสารที่จะไป
เพราะว่าทางเจ้าหน้าที่ในค่ายนะครับครูฝึกอะไรพวกนี้ก็ได้แบบว่าคุยแล้วก็สักพักตำรวจก็กลับไป
แล้วก็มาอีกรอบพร้อมกับเอกสารน่าจะเป็นหมายครับเพราะถ้าไม่ใช่หมายผมคงจะออกไปไม่ได้
ตอนนั้นตำรวจที่มามากี่นายคะวันนั้นที่มาพาตัวคุณไปจากศูนย์บำบัดนะคะ

มาเป็นชุดเป็นชุดนอกเครื่องแบบครับ
นอกเครื่องนอกเครื่องแบบคือไม่ใช่ครึ่งท่อนด้วยใช่ไหมไม่ใช่ข้างล่างเป็นสีกากี

ทนายเอาเอาประเด็นแค่นี้ก่อนเอาแค่นี้ก่อนคือว่าคือรอบแรกมาไม่มีหมาย

กลับมารอบที่สองมีหมายแล้วพาตัวไป
ถูกไหมคะแล้วรอบที่สองเนี่ยก็ยังไม่ได้อยู่ในเครื่องแบบใช่ไหม

เป็นปกติเรื่องเครื่องแบบไม่เกี่ยวแต่ว่าต้องแสดงตัวใช่ไหม

รอบแรกไม่เดี๋ยวนะคือต่อให้ถูกตั้งข้อกล่าวหาหรืออะไรอย่างไรแล้วเนี่ย

อ่าไม่เกี่ยวกับว่าเป็นชุดสืบหรือว่าชุดใด

ตามกฎหมายเนี่ยนะครับการจะควบคุมตัวบุคคลหนึ่งบุคคลใดไปเนี่ย
ต้องมีหมายจับมาไม่งั้นเป็นการขอความร่วมมือ

ค่ะแต่ทีนี้อย่างที่ว่านะคะคือเรามานั่งคุยแบบนี้ก็ไม่ใช่ว่าเราเชื่อกันหมดนะ
เพราะอันนี้ต้องเข้าสู่กระบวนการอยู่แล้วนะคะ
แต่ขอความเป็นธรรมขอพื้นที่ชี้แจง
ทีนี้ถามนิดเดียวคือเข้าไปบำบัดยาเสพติดเนี่ย

อยู่โรงพักแล้วก็จากนั้นก็ต่อเนื่องอยู่ในเรือนจำสามเดือน

หรือถ้าเราคิดว่าจะช่วยกันเอ้าก็คงช่วยได้มั้งนะคะ
เพราะว่าแต่ละคดีก็ต่างคนต่างอ้างพยานของตัวเอง
แต่ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมในส่วนของขั้นตอนก็น่าสนใจ
เพราะว่า ถ้าในส่วนของพยานทางฝั่งผู้ถูกกล่าวหายังไม่ได้มีใครถูกสอบเลย
ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงนะคะอันนี้น่าตั้งคำถามนะคะ
หรือแม้กระทั่ง๓เดือนนั้นตกลงแปลว่าอะไร
แล้วทำไมถ่างมาตั้งสี่ปีถึงโดนเรียกอีกครั้ง
หมายหมายเรียกเนี่ยเป็นหมายเรียกผู้ต้องหาแล้วใช่ไหมทนายรณรงค์คะ
รอบนี้ใช่ไหมคะมาวันที่สิบแปดนะคะตำรวจ
ตำรวจมาเซ็นแล้วเราก็ไปโรงพักใช่ไหมคะ
แล้วเขาเรียกให้ไปวันที่ อ้าว ไม่กี่วัน ยี่สิบห้าพฤศจิกา

เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาว่าอะไรคือสิ่งที่จะยืนยันได้ว่า
คุณฤทธิชัยที่อ้างว่าตัวเองเป็นแพ้เป็นแพ้จริง

คุณผู้ชมคะข้อกล่าวหาที่ทางคุณฤทธิชัยแล้วก็อีก
หนึ่งคนเนี่ยนะคะถูกตั้งข้อกล่าวหาเนี่ยก็รุนแรงนะคะ
โดยเฉพาะข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่น
การประกันตัวข้อกล่าวหาลักษณะแบบนี้
ซึ่งมีการรวมถึงการมีอาวุธปืนแล้วก็พาอาวุธปืนด้วยเนี่ยนะคะ

ก็แล้วแต่บางที่บางที่ก็อาจจะสามบางที่ก็อาจจะห้าแสน

คือยิงคนตายเนี่ยมันไม่ได้ประกันตัวราคาถูกอยู่แล้ว

อันนี้หมายถึงประกันเขาเรียกประกันในชั้นอะไร

อันนี้คือในชั้นศาลในชั้นศาลแล้วเพราะว่าที่โรงพักไม่มีเงินตำรวจก็
ไปฝากขัง อ๋อทีนี้ในส่วนของคดีเนี่ยนะคะ ที่เอาล่าสุดกันแล้วกันนะคะเอกสารที่ทางคุณ

สมัครใจที่จะเข้ารับการฟื้นฟูไหม ผมก็สมัครใจขอสมัคร ใจเข้ารับการฟื้นฟูบำบัด อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นลักษณะของประวัติจะไม่ใช่ว่าเป็นโดนคดียาแล้วส่งไป
ถ้าเขาฟื้นฟูแล้วเขาผ่านเงื่อนไขนะ
คือถ้าตรวจเจอคือแล้วสมัครใจเข้าบำบัดก็ไม่ได้มีประวัติว่าเป็นคดียาถูกไหมคะ
คือเข้ารักษณะแบบนี้ซึ่งของเราก็คือเต็มใจเข้าไปใช่ไหมคะ
ตอนที่เข้าไปวันที่ยี่สิบสองโทษถามย้อนนะคะถามย้อนคือณตอนนั้นของปีห้าแปดก่อนเข้าไปบำบัดเรื่องยาเสพติด
เรามีประวัติคดีอื่นมาก่อนไหม มีประวัติคดีอื่นไหม อ่าเคยมีข้อกล่าวหาคดีอื่นไหม
ทะเลาะวิวาสมีอะไรแบบนี้ที่มันเป็นคดีอะขึ้นลงขึ้นโรงพักมีไหมคะ?
เคยมีครับแต่หลายปีครับนานมากแล้วครับ อืมตั้งแต่อายุเท่าไหร่ฮะ
ย้อนกลับไปก่อนวันก่อนห้าแปดหลายปีไหม คือนานมากพี่ผมจำไม่ได้ คือ
ที่ถามไม่ใช่อะไรคือพยายามนึกว่าทำไมถ้าถ้าคุณฤทธิชัยยืนยันว่าตัวเองไม่เกี่ยวนะคะ
ทำไมเป้าถึงถึงเข้ามาได้ตรงขนาดนี้แล้ววันคาบเกี่ยวกันมาก นะคะ
ทีนี้เอาอย่างนี้นะคะอย่าหาว่าอย่างนั้นอย่างนี้คือดูจากลุคภายนอกคือดูภายนอกนี่ก็ดูบู้ใช่ย่อย
ผมเป็นคนชอบรอยสักอยู่แล้วครับ ไม่ดิฉันไม่ได้ไม่ไม่ได้ไม่ได้มีปัญหากับรอยสักดิฉันจะบอ กว่าคือถ้าคนมอง ครับ
จะมองได้ว่าดูบู๊ก็เลยถามว่าไม่เคยมีประวัติอย่างน้อยในระยะอันใกล้ก่อนปีห้าแปดไม่ใกล้
ต่อยตีนี่ไม่เคยเลยครับ ไม่มีครับทำร้ายร่างกายก็ไม่เคยมีปัญหาเกี่ยวกับ ไม่มี
คดีนี้ครับ มีเรามีชื่ออยู่ในมือตำรวจบ้างไหมคะว่าเราอยู่กลุ่มนี้อยู่กับคนนี้เคยมีวิวาทกัน
คำเมนต์กันอยู่มีอิทธิพล คือคืออะไรที่ทำให้มันสุดท้ายแล้วมันเป้ามันมาที่คุณตอนไปอยู่ใน
ประมาณนี้ไม่มีครับไม่มีครับ แล้วมีประมาณไหนไหมที่คิดว่ามันจะมาถึงเราได้ยังไง
คือผมว่าไม่น่าจะมีประมาณไหนเลยที่จะเข้ามาถึงตัวเกี่ยวกับเรื่องผมเนี่ยที่จะสามารถมาเจาะจงผมได้ในคดีนี้
ว่าผมต้องฆ่า ไม่มีพี่ อืม รู้จักคนคนตายไหมคะเหตุการณ์ที่มีคดีฆ่าน่ะเรารู้จักเขาไหม
ระแวกบ้านอย่างเงี้ยรู้ว่าระแวกบ้านเออไอ้เนี่ยเคยเราเคย
เพื่อนเพื่อนแนะนำอย่างเงี้ยเคยคุยกันอย่างเงี้ยในสมัยที่ว่าเราเคยเที่ยว คือในวงวงการถ้าถ้าย้อนกลับไปนะครับ
ตอนที่ว่าสมัยที่ว่าเล่นเล่นยาเล่นอะไรอย่างเงี้ยคือเขาต้องรู้จักกันอยู่แล้วคือว่าเออ
ไอ้นี่อย่างนี้นะไอ้ดอนชื่อดอนนี่อย่างนี้นะปุ๊บ แล้วก็หลังจากนั้นคือ
ก็ไม่ได้ไปยุ่งไปยุ่งเกี่ยวหรือไปอะไรเลยคือว่าเราก็ใช้ชีวิตของเรา
เพราะว่ามันคนละเส้นทางอยู่แล้วแค่ว่ารู้จักกันเท่านั้น
ที่ที่เรียกว่าคนที่เรียกชื่อดอนเนี่ยคือหมายถึงคนที่ถูกยิง
เสียชีวิตนะคะทีนี้เรียนถามคุณนพรัชค่ะตอนนั้นตอนที่เขาโดนเนี่ย
เรารู้วันนั้นเลยไหม รอบรอบไหนคะ อ๋อรอบแรกไม่ รอบแรกค่ะรอบแรก
ไม่ยังไม่ทราบค่ะ เพราะว่าที่จริงมาอยู่กินกับเขาตอนที่ว่าเขาออกจาก อืม
ออกจากสาม เดือนนั้นแล้ว ก็มาอยู่กินด้วยกันแล้วก็ทำทำงานนะคะ อ๋อ อ๋ออ๋อ
เขาทำงานที่วัดนะคะก็ไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับพวกอะไรอย่างนี้แล้ว
ทีนี้ทนายรณรงค์คือที่คุณฤทธิชัยมีเอาออกมาณตอนนี้นะณตอนนี้ที่คุณมีเนี่ยนะคะ
ก็คือเอกสารว่าคุณเข้ารับการบำบัดจริงใช่ไหมคะมีโครงการนี้จริง
ใช่ไหมคะแล้วก็วันที่เข้าไปบำบัดเนี่ยนะคะก็มีลายเซ็นต์อยู่จริง
ใช่ไหมคะคือมันจะเป็นตารางเลยค่ะคุณผู้ชมอันนี้อันนี้ให้ดูได้ไหม
ให้ดูได้ให้ดูได้นะคะอันนี้เป็นเอกสารที่ถ้าเอาดูตามหัวนะ
ดูตามหัวก็คือ ยี่สิบสอง มิถุนาห้าแปด วันที่คุณเข้าใช่ไหมคะ
แล้วก็ชื่อก็จะอยู่เนี่ยชื่อฤทธิชัยเสือเดชนะคะแล้วก็เขาก็จะบอกไว้หมดนะคะ
แล้วก็มีลายเซ็นนะคะยี่สิบ ยี่สิบสองคือวันเข้าวันแรก ครับ
ยี่สิบสามคืนวันที่สิบสามคือที่มีเหตุยิงกันนะคะ
ก็ยังมีชื่อคุณเซ็นอยู่นะคะก็ยังมีชื่อเซ็นอยู่
ฤทธิชัยเสือเดชนะคะแล้วก็ยี่สิบ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่คือวันที่ตำรวจมาพาตัวไป
ทำไมยังมีชื่อคุณอะ เซ็นก่อนใช่ไหม เซ็นตอนเช้า ก็ เซ็นต้องคือ
ตอนเช้าคือว่าเราจะออกประมาณ ตีห้าตีห้าครึ่งได้เพราะว่าผมเป็นคล้ายๆกับ
ถ้าเปรียบเหมือนกับห้องเรียนคือผมได้ถูกแต่งตั้งให้เป็นหัวหน้าห้องเรียน
โดยจะมีหัวหน้ากับรองซึ่งผมเป็น ถ้าจำตอนนั้นผมเป็นหัวหน้าแล้วก็มีรอง
คือว่าก็จะต้องนำการฝึก ใช่ไหมครับ
คืออันนี้แสดงว่ายี่สิบห้าโทษยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่

น่าจะเป็นช่วงสายสายครับประมาณสองสามโมงเนี่ยครับ

ก่อนตำรวจมาครับผมทีนี้เอาเอาแค่เอกสารนี้ก่อนนะคะทนายรณรงค์
เอกสารนี้ช่วยยืนยันได้ไหมถ้าเขาจะสู้ปีนี้

ทางร้อยเวรก็ต้องเอาหลักฐานทุกอย่างเข้าไปในสำนวนให้หมด
อย่างเช่นถ้าเกิดทางผู้ต้องหายืนยันว่าอยากให้สอบพยาน
ที่เป็นครูฝึกหรือว่าเป็นเพื่อนอยู่ข้างในเพิ่ม

เพราะว่าพยานกลุ่มนี้มันไม่จำเป็นว่าจะต้องรอไปเบิกความที่ศาลอย่างเดียว
เนื่องจากว่าเขาต้องการจะบอกให้เห็นว่าเขาไม่ได้เป็นผู้กระทำความผิด
อยากให้สอบเพิ่มแล้วถ้าเกิดว่าในระหว่างการสอบสวนเนี่ย
พบว่าอยู่ด้วยกันตลอดเลยเนี่ย
มันก็น่าจะฟังได้ว่าเขาอาจจะเป็นผู้บริสุทธิ์
แต่ทีนี้การที่ตำรวจไปตัดพยานทางฝั่งนี้ออกเนี่ย
แล้วผลักภาระว่ารอให้ไปสู้ในศาล
นั่นแปลว่าทางนี้จะต้องไปหาพยานในห้องที่ไปอบรมด้วยกัน

ครับคุณฤทธิคุณคุณคุณต๊อปเพิ่งเพิ่งได้หกสองเนี่ยเหรอ

ผมไปหลังจากวันที่สิบ
แปดเนี่ยผมก็ เดินเรื่องขึ้น ขึ้นไปขอที่จังหวัดเลยว่า เดินเรื่อง เอา

เพราะว่าเขาเห็นว่าผมอยู่ในค่ายจริง

ขอความว่าเมตตาผมว่าให้ให้ย้อนหรือเอกสารให้ผม
ทางจังหวัดทางเจ้าที่เขาก็ได้หาหลักฐานพวกนี้มา
แล้วก็มาผมก็เลยว่า
ตอนนี้มีครูฝึกแล้วใช่ไหมครับสองคนแล้วใช่ไหมครับ
แล้วก็มีมีเพื่อนอีกคนนึงที่ว่าอ่า
คนนี้มาอยู่ในค่ายอีกคนนึงที่ว่าอยู่ในอยู่ในค่าย

ก็เลยว่ามีชื่อทั้งหมดอยู่มีชื่ออยู่ในนี้
ก็เลยต้องการที่ว่าจะได้ชื่อ
เพื่อเป็นการยืนยันว่าตัวเขาอยู่ในนั้นจริง
คือเราไม่ได้แบบว่าเอกสารนี้ไม่ได้ว่าโมเมขึ้นมา

คืออันนี้มันเป็นตัวสำเนานะคะ

ถ้าไปขอที่จังหวัดก็จะมีตัวจริงอยู่ถูกไหม

ตัวจริงก็มีได้ตัวจริงมาด้วยค่ะได้ตัวจริงเลยครับอ๋อได้ตัวจริงครับผม

แล้วทำไมคุณไม่เอาอันนี้ไปตั้งแต่แรกอะ

ว่าเดี๋ยวผมขอเอกสารจากทาง

ทำไมไม่บอกตำรวจแบบเดี๋ยวผมขอไปเอาเอกสารก่อน
ผมขอให้ถามครูฝึกผมก่อน

อะไรอย่างเงี้ยทำไมทำไมคุณต๊อปไม่ได้พูดผมก็พูดครับ

พี่ เอ่อพี่ครับ

พี่ครับเนี่ยผมก็อยู่กับ

อันนี้พูดย้อนไปในวันที่เกิดเหตุที่เขาบอกว่า
คืนวันที่ยี่สิบสามใช่ไหมครับ

ประมาณตีห้าก็เริ่มมีการ

เป็นสเต็ปของในรูป แบบการ นั้นเออนั่นแหละที่เราฝึก

ก็จะเริ่ม เริ่ม

ที่ว่าจะต้องมีสวดมนต์

ให้ดูหนังเกี่ยวกับประวัติศาสตร์

ดูหนังประวัติศาสตร์จบนะครับ

นั่งกินให้พักเบรกคือ

มันก็ประมาณสามทุ่มฝ่าไปแล้วตอนนี้

แล้วก่อนที่จะกลับคือครูฝึกครูฝึกก็สั่งว่า

คือเราต้องเก็บทุกครั้งที่ว่าเราทำอบรมเสร็จใช่ไหม

ทุกครั้งระเบียบการของในการเข้าค่าย
คือเช็คยอดตลอดครับ
เช็คยอดวันละกี่รอบอย่างนี้

เช้าแล้วตอนไหนอีกจ๊ะ

เวลาปล่อยพักเบรกไปอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ

ขั้นตอนคือว่าเรื่องนั่งนั่งเรียงแถวเนี้ยหนึ่งสองสามอย่างเงี้ย
ทีนี้อันนี้ที่คุณต๊อปเอามา

แล้วมันมีเอกสารในการเช็คที่ธนายรณรงค์ถามไหมรอบอื่นโดยเฉพาะรอบกลางคืน
มันไม่ต้องเซ็นใช่ไหมมันแค่เรียกเรียกเช็คชื่ออย่างนี้เหรอ?
เรียกเช็คชื่อตามชื่อเลยครับเขาจะแบบว่า
คือเซ็นเซ็นตอนเช้า ที่บอกว่าเช็คเนี่ยเช็คหลายรอบเนี่ย ครับผม
คือเรียกเรียกชื่อครูฝึกเรียกชื่อแล้วก็ยกมือแบบอยู่ครับอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ

เขาก็จะเป็นเป็นค่ายของทหารคือทั้งหมดคือระเบียบการของเป็นแบบทหารเลยครับ
เดี๋ยวนะครูโจ้กับครูติ๊กนี่เป็น

เป็นอาสาหรือว่าเป็นทหารหรือเป็นตำรวจหรือเป็นใคร

ทีนี้ ทนายรณรงค์ถามเพิ่มก่อนอยากได้อะไรอีกไหมนอกเหนือจากเอกสารนี้
แล้วก็ชื่อครูโจ้ครูติ๊กซึ่งตอนนั้นคาดว่ายังไม่ได้สอบใช่ไหม
ผมคิดว่าตอนที่ว่าผมโดนไป ที่ผมถามมาล่าสุดนี้คือเขายังไม่ได้โดนสอบครับ อืม
โจ้กับครูติ๊กเนี่ยเวลาเขาทำรายงานส่งส่งนายส่งผู้บังคับบัญชาเขาเนี่ย
เขามีการแจ้งไหมว่าเข้าครบเข้าไม่ครบแต่ละวันนอกจากเอกสารตัวนี้
มันมันจะมีมีตัวที่ว่าเขาเซ็นว่าเขาเข้าเวรวันนั้นเนี่ยครับที่ผมเอามาเนี่ยครับ อืม
มีระบุชื่ออยู่ความหมายคือว่าแล้วแล้วครูเขาต้องบอกไหมแต่ละวัน ถ้าสมมติว่ามีคนหายเขาต้องรายงานไหม
ถ้ามีคนหาย ในกรณีถ้ามีคนหายเขาก็ต้องรายงานครับแต่คือในกรณีนี้คือ
สมมุติเวลา กลับไปห้องแล้วใช่ไหมฮะ เวลากลับไปที่ถึงเรือนนอนนะอันอันนี้สมมุตินะ
กลับไปถึงแล้วนอนปุ๊บทางประหลัดเนี่ยก็ต้องไปที่นั่นเพื่อที่ว่าจะไปดู
ระหว่างว่าเด็กเข้าเข้าที่เรือนนอนยังเราก็จะมีแต่ เช็คอีกรอบครับ เช็คอีกรอบไหม
เขาเด็กเข้าไปถึงที่เรือนนอนปุ๊บเขาก็จะเริ่มหนึ่งสองสามสิบคือเช็คปุ๊บ
แล้วก็จะมีคนที่ฆ่าเจ้าที่ที่เข้าเวรวันนั้น ก็จะวิ่งไปรายงาน ไปรายงานว่า อ่า ค่ะ
โครงการนี้มีสมมุติอ่าตอนนี้โครงการนี้มีทั้งหมดหกสิบคน
ครูฝึกก็จะต้องรายงานว่า เออมียอด มีผู้เข้ารับการบำบัด ยาเสพติดทั้งหมด
ในระหว่างที่ปฏิบัติหน้าที่คือเรียบร้อย
เป็นการรายงานโดยปากมากกว่าความหมายใช่ไหม
แต่ยอดที่เข้าอบรมมีใครขาดบ้างไหมของเราที่เราไปรอบเนี้ย

แล้วมีใครหายไประหว่างนี้บ้างไหม
ไม่มีครับมีแต่ผมที่โดนเอาออกเอาเอาตัวออกไปเนี่ยครับ ปลัด

เป็นชื่อที่ทางตำรวจบอกว่าตำรวจได้สอบนะ

ณวันนั้นนะคะณวันที่เกิดเหตุไม่ใช่เพิ่งสอบตอนนี้นะ
คือตำรวจบอกว่าก็ได้สอบประหลัดสมหมายรู้จักประหลัดสมหมายไหมคะ

ท่านอยู่ท่านอยู่ในหน้าที่ตอนนั้นใช่ไหม
แต่เขาแต่ประหลัดไอตอนที่ว่าที่ว่าตอนมา ตอนเวลาไปไปนอนเนี่ย
คือจะเป็นหน้าที่ของครูฝึกนะครับ

ประหลัดจะอยู่ข้างนอกครับไม่ไม่นั่น
คุณต๊อปแน่ใจว่าครูโจ้กับครูติ๊กเนี่ย
น่าจะยังไม่ได้มีตำรวจมาถามมาสอบปากคำ
เขาบอกบอกเจ้าตัวบอกครับครูครูฝึกผมบอกเองครับ
เอาอย่างนี้ค่ะเดี๋ยวขอพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเดี๋ยว

คือเพราะถ้าสมมุติเราบอกว่าเราถูกกล่าวหา
แล้วเราเป็นแพ้นี่คุณต้องสู้หนักมาก
ซึ่งแปลว่ามันต้องให้แน่นหนากว่าข้อกล่าวหาที่เราโดนนะ
เพราะว่าอันนี้เนี่ยนะคะคือตามขั้นตอนนะคะ
ได้โทรศัพท์ไปถามทางสภ.เมืองสมุทรสงครามนะคะ

แต่ว่าท่านตำรวจนะคะเจ้าของคดีขออนุญาตไม่ให้สัมภาษณ์
ก็คือท่านบอกว่าอย่างน้อยเนี่ยได้คุยกับประหลัดสมหมายนะคะ
ได้สอบนะคะทีนี้ในส่วนของการส่งไปที่อายการ
อายการตีกลับนะคะสั่งไม่ฟ้องอายการสั่งไม่ฟ้อง

คือก็ต้องส่งไปภาคใช่ไหมแล้วก็ส่งไปอายการสูงสุดอย่างนี้ใช่ไหม
ทีนี้ตอนนี้ที่กลับมาไกลว่ายังเป็นผู้ต้องหาเนี่ย
เพราะว่าอายการสั่งฟ้องคำถามคือว่า
แล้วน้ำหนักของคดีอยู่ตรงไหนทำไมเจ้าตัวบอกว่าเป็นแพ้
แต่ยังมีน้ำหนักมากพอที่อายการยังสั่งฟ้องสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะถ้าเอาแค่ตอนนี้นะคะเอาแค่
เอาแค่ที่พี่มีนะคะก็คือว่าที่
คุณต๊อปแล้วก็ภรรยาเนี่ยนะคะ

แล้วก็สิ่งที่น่าจะยืนยันได้ส่วนหนึ่ง

คือเรื่องเอกสารลายเซ็นของเรา

แต่จริงแล้วในการสอบปากคำเจ้าที่ตำรวจเนี่ย
ก็ต้องให้ความเป็นธรรมทางผู้ต้องหาด้วยว่า
เขาอยากให้สอบเพิ่มเรื่องของว่าเขาอยู่ที่ค่าย
เพราะฉะนั้นการถามคำถามในการสอบสวนก็สำคัญ
ก็สามารถถามได้ว่ามีการเช็คยอดเต็มไหมในแต่ละคืน
ในคืนที่เกิดเหตุได้ถามคำถามกับประหลัดท่านหรือเปล่า
หรือถ้ายังสงสัยเนี่ยได้มีการเรียกครูเนี่ย
ที่เขาอบรมมาทั้งวันมาสอบถามเพิ่มไหม

นับยอดคนหกสิบคนตลอดตลอดเนี่ยแล้วมันคนไม่หายเลยเนี่ย
ประเด็นนี้อยู่ในสำนวนที่ทางอายการสูงสุดได้อ่านหรือเปล่า
หรือมันไม่เคยเข้าไปในสำนวนเลย
คือที่ถามทนายรณรงค์แบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
คือว่าอายการสั่งไม่ฟ้องนะคะ
พอสั่งไม่ฟ้องเสร็จก็ตีกลับตีกลับตามขั้นตอน

ตำรวจถ้าเห็นแย้งก็ต้องทำความเห็นถึงผู้บัญชาการภาค

ก็ส่งต่อสำนักงานอายการสูงสุดให้ชี้ขาดคดี
ซึ่งเท่ากับว่าทางอายการสูงสุดสำนักงานอายการสูงสุด
ต้องเห็นว่ามีมูลสิไม่งั้นเขาจะยังถูกเรียกเป็นผู้ต้องหาได้ยังไง
แต่ในมูลที่มีก็คือตามที่ตำรวจทำสำนวนมานะ
หลักฐานก็คือตามที่ตำรวจทำสำนวนมา
ทางนี้ยังไม่ได้ไปทางนี้ยังไม่ได้รู้เลยว่ามันมีการส่งต่อไปที่อายการสูงสุด

ไม่ได้ขอให้ไปสอบประเด็นพวกนี้เพิ่ม
ซึ่งซึ่งแน่นอนว่าถ้าขึ้นไปสู่กระบวนการศาล
ประเด็นพวกนี้ก็ต้องถูกหยิบยกขึ้นมาพูด
คดีของเขามันแนวตัดสินของสารดีการในกรณีการอ้างที่อยู่
ถ้าเป็นญาติพี่น้องหรือว่าเป็นพ่อแม่เนี่ย

แต่ในกรณีนี้เป็นบุคคลภายนอก

แล้วถ้าเขายืนยันว่ามันครบหกสิบคนตลอดทุกชั่วโมง

แล้วมีการวัดระยะทางจุดที่เกิดเหตุกับค่าย
ช่วงสี่ทุ่มเนี่ยต่อให้เป็นการเข้าโรงนอนแล้วเนี่ย

เออเดี๋ยวเออใช่จะบอกว่า
คือศูนย์อะศูนย์ที่คุณต๊อปอยู่เนี่ย
กับจุดเกิดเหตุสี่ทุ่มคืนวันนั้นไกลกันแค่ไหน

เป็น จะกี่โลล่ะ ไม่

แล้วคำว่าน้ำล้อมรอบอะไรอะไรล้อมรอบ
คือ ค่ายเนี้ยนะครับที่เข้าไปนะครับ รอบๆอะไรคะ

เป็น ค่ายอัน นี้คือประตูทางเข้าของวัดใหญ่นะครับ ทางเข้าออก ทางเดียว

เข้าออกทางเดียวคือ เข้าก็ประตูนี้ออกก็ประตูนี้ใช่ ไหมครับอืม อืม

อันนี้คือริมน้ำ

โทษนะคะคือเหมือนศูนย์อยู่บนบนเกาะใช่ไหม ใช่ใช่

ทางเดียวคือว่า ถ้าจะออกจากตรงน้ำได้มันมีทางเดียวใช่ไหม เป็นหัวแหลม ครับผม

อันนี้คือค่าแอร์ที่นอนที่เรือนนอนนะครับ
ตรงรอบเนี่ยเป็นน้ำหมดเลย
ซึ่งถ้าถ้าพูดอย่างนี้เนี่ยนะคะ
มันมีกล้องวงจรปิดไหมล่ะคุณก๊อฟ

เออทางค่ายเขามีไหมกล้องวงจรปิดว่าใครเข้าออกรถใครเข้าออกมีไหม
ไม่ครับเพราะว่าค่ายเนี่ยเวลาตกตอนคืนอะสามทุ่มเนี่ย เขาปิดประตูเหล็กแล้วครับ
ไม่สิเพราะคุณต้องแก้ข้อข้องใจให้ได้ทั้งหมด
อย่างสมมุติถ้าดิฉันสงสัยแทนนะคะแบบ
ก็อาจจะออกมาก็ได้หรือแบบก็อาจจะช่วยกันก็ได้
นึกออกป่ะพวกเดียวกันคืออันนี้มันต้องแก้ให้หมดนะ

ซึ่งทนายรณรงค์แนะนำว่า
อันนั้นมันเป็นภาระการพิสูจน์ของตำรวจหรือเปล่า
ไม่ใช่ของประชาชนที่ต้องไปพิสูจน์ว่าตัวเองบริสุทธิ์ อ้าวเหรอ

ก็ถ้าจริงเป็นหน้าที่ตำรวจที่ต้องหาว่าเขากระทำความผิดยังไงนะ
ไม่ใช่ว่าทางนี้ต้องมาพิสูจน์ว่าตัวเองบริสุทธิ์ยังไง
อ้าวก็ก็ตำรวจก็หามากพอแล้วถึงสั่งฟ้องไงคะ
ผมเชื่อว่าที่อายการจังหวัดท่านสั่งไม่ฟ้องเนี่ยต้องมีมูลบางอย่าง
แต่แต่ในมุมหนึ่งนะครับคดีนี้มันพิเศษอย่างหนึ่ง
พออายการท่านสั่งไม่ฟ้องอายการจังหวัดสั่งไม่ฟ้องเสร็จปุ๊บมันมีการปล่อยตัวเขาออกมา

สมมุติว่าถ้าอายการสูงสุดสั่งไม่ฟ้องอีกเขาฟ้องกับตำรวจได้เลยนะ
เพราะว่าเอาเขาไปติดคุกฟรีแปดสิบสี่วันเนี่ย
แต่พอมีการสั่งฟ้องขึ้นมาเขาต้องไปสู้คดีในศาล
ถ้าเกิดสมมุติว่าสารยกสมมุตินะว่าสารยกเนี่ย
การจะฟ้องกับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะยากขึ้นมาหน่อย

ถ้าเขาคิดว่าตัวเองบริสุทธิ์แล้วจะพิสูจน์ให้ได้
ไม่แน่ใจว่าถ้าไปขอให้ทางพนักงานอายการ
ท่านสอบประเด็นเหล่านี้เพิ่มเติมท่านจะสอบให้ไหม

ถ้าท่านสอบให้แล้วมันอยู่ในสำนวนแล้ว
แล้วท่านยังคิดว่าจะต้องสั่งฟ้องก็เดี๋ยวไปว่ากันในศาล
แต่ถ้าท่านสอบแล้วท่านมีคำสั่งใหม่ว่าไม่ฟ้อง
เวลาไปขอต้องขอที่อายการสูงสุดหรือไปขอที่สำนักงานอายการจังหวัดคะ

เดี๋ยวค่อยไปจดกันหลังรายการแล้วทำต้องเขาต้องเอ๊ะ

ต้องไปหาเองแล้วใช่ไหมหมายถึงว่าเอกสาร
อยากจะให้ไปสอบพยานบุคคลชื่อนั้นชื่อนี้ยังไงบ้าง

เตรียมไปบอกอายการว่าผมมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะอยากจะให้เอาเข้ามา
พิสูจน์ว่าเขาเป็นคนบริสุทธิ์ใช่ไหมคะซึ่งจริงแล้วก่อนหน้านี้ไม่ต้องเป็นหน้าที่เขาใช่ไหม
ต้องเป็นหน้าที่ตำรวจเพื่อจะบอกว่าเขาเป็นคนทำ
แต่ก็เข้าใจอย่างหนึ่งว่าถ้าไปสอบอย่างนั้นจะกลายว่าทางนี้ไม่ใช่ผู้ต้องหาไง
เอาเหรอ เออดิฉันเข้าใจดิฉันเข้าใจขั้นตอนแต่ว่ามันก็ย้อนแย้งเนาะมันมีความย้อนแย้งอยู่เนาะ
คือเราเราเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยเราก็ต้องวางตัวเป็นกลางเมื่อเขาร้องขอให้สอบ
มันจะจริงจะเท็จยังไงไม่มีใครรู้แต่ว่าเมื่อเขาร้องขอคุณถามเขาก่อนสิว่า
มันมีการนับยอดมันครบไหมแล้วถ้ามันเป็นประเด็นแล้วเกิดเขาไม่ได้ทำขึ้นมา

ขอสุดท้าย สั้น คือ คุณฤทธิชัยแน่ใจว่าคุณบริสุทธิ์

คุณรู้ไหมว่าอีกคนที่ถูกกล่าวหาด้วยกันคือใคร

ซึ่งเราก็ได้สอบถามจากตำรวจนะคะ
ซึ่งเราก็ไม่ได้คำตอบเหมือนกันว่าอีกคนที่ก่อเหตุเป็นใครเช่นเดียวกัน
ไม่เป็นไรคดีนี้เดี๋ยวตามต่อที่แน่อีจันเขาตามต่อให้แน่
แล้วก็เชื่อว่าพี่น้องสื่อมวลชนก็คงช่วยกันตามต่อด้วย
เตรียมมาให้ดีถ้าคิดว่าเราเป็นแพ้ไปเตรียมมาให้ดี
เหนื่อยหน่อยแต่ว่าคุ้มถ้ามันได้ นะคะ ครับ

ยังไงวันนี้ขอบคุณก่อนที่มาเล่าให้ฟังนะคะ

คุณผู้ชมคะวันนี้ลาไปก่อนสำหรับถามตรงนะคะ